คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ค่ะ
ข้ามปีนะครับมีคนร้ายเนี่ย
ลวงคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าลุงหน่องอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างไปฆ่าถูกแทงถึงยี่สิบกว่าแผล
วันนี้ความคืบหน้าของคดีขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
สังคมน่าห่วงโจ สิบห้าถึงสิบหก ฆ่าชิงรถจักรยานยนต์กระซวก ยี่สิบห้า แผลลุงหน่องวัย ห้าสิบสาม
ในสองเป็นลูกจ่าทบ
มีความคืบหน้าเพราะตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนอยู่เลยคุณอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับ
ก็สารภาพปมฆ่าโหดที่ลวงลุงหน่องไปฆ่าเนี่ย
เพราะทะเลาะกับพ่อแล้วเขาถูกไล่ออกจากบ้านไม่มีเงินติดตัว
ตัดสินใจก่อเหตุนะครับ
จากคดีนายนพดลอมรสุขสรรค์หรือว่าลุงหน่องอายุห้าสิบสามปี
คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างวินคิวสองสะพานลอยวัดดอนเมือง
ถูกคนร้ายใช้มีดแทงยี่สิบห้าแผลจนถึงแก่ความตาย
ก่อนจะชิงโทรศัพท์มือถือเงินสดและรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยบ้านพักคนชราอำเภอเมืองปฐุมธานี

ช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
ล่าสุดตำรวจภูทรภาคหนึ่งสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สองคน
เป็นเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปีและ สิบหก ปี
เมื่อตำรวจตรวจสอบประวัติก็พบว่าหนึ่งในผู้ต้องหา
เพิ่งจะพ้นโทษในคดีใช้มีดแทงเพื่อนเสียชีวิต
ขณะที่อายุ สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับเนี่ยสังคมน่าห่วงนะนะครับ
โดยพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งระบุว่าจากการสืบสวนพบว่าหลังก่อเหตุ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนขับรถมุ่งหน้ามาในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรี
ก่อนจะเปลี่ยนที่หลบหนีไปเรื่อยไปตามบ้านญาติบ้างนะครับ
ของทั้งสองคนเลยฮะและระหว่างขับรถในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ถูกด่านตรวจของสพศรีเทพเรียกตรวจสอบ
ผู้ต้องหาพยายามขี่รถหลบหนีจากนั้นตำรวจสพศรีเทพ
จึงตรวจสอบรถนะครับก่อนจะพบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของ
นายนพดลที่ถูกคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์ในพื้นที่
จังหวัดปฐุมธานีนะครับก็เลยต้องเชื่อมโยงเรื่องของ
การตั้งด่านตรวจรถจักรยานยนต์แล้วก็คดีของการเสียชีวิต
นายนพดลอมรสุขสรรค์หรือว่าลุงหน่องเนี่ยนะครับ
ต่อมาหนึ่งในผู้ต้องหากลับมากบดานที่บ้านญาติที่อำเภอ
ท่าหลวงจังหวัดลบบุรีเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ
แล้วก็จับกลุ่มส่วนผู้ต้องหาอีกรายได้เดินทางเข้ามอบตัว
กับตำรวจหลังรู้ว่าเพื่อนนั้นถูกตำรวจจับนะครับ
เยาวชนทั้งสองคนสารภาพบอกว่าได้ฆ่าคุณลุงหน่อง
เพราะประสงค์ต่อทรัพย์ส่วนสาเหตุที่แทงถึงยี่สิบห้าแผล
เพราะว่าลุงหน่องต่อสู้ขัดขืนแต่ทางตำรวจไม่ปักใจเชื่อ
ส่วนมูลเหตุจูงใจมาจากการที่หนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
ทะเลาะกับครอบครัวมา และก็ถูกไล่ออกจากบ้าน
ตัดสินใจออกจากบ้านโดยมีเพื่อนสนิทเดินทางไปด้วย
จากนั้นทั้งสองคนมายืนเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้าง
กระทั่งผู้ตายคือลุงหน่องมาจอดรับ ก็เลยวางแผนกันแบบนี้
ระหว่างกลางทางเนี่ยนะครับมีวัยรุ่นคนหนึ่งวัยรุ่นสิบห้าเนี่ยนะ
ก็ปวดฉี่ ก็เลยขอลงจากรถนะครับเพื่อไปฉี่ข้างทาง
คือวัยรุ่นสิบห้าเขานั่งตรงกลางนะฮะแล้ววัยรุ่นสิบหกนั่งข้างหลัง
หน่องเป็นคนขี่ใช่ไหมพอวัยรุ่นสิบห้าลงจากรถไปฉี่ข้างทาง
วัยรุ่นสิบหกก่อเหตุทันทีนะคุณนะฉวยจังหวะฉวยโอกาสนะครับ
เอามีดที่พกมาด้วย กระหน่ำแทงลุงหน่องจนร่างล้มฟุบฟุบ
จากนั้นก็ค้นเอากระเป๋าสะพายของผู้ตายหยิบโทรศัพท์มือถือและเงินสองร้อยบาท
หลบหนีไปส่วนมีดก็โยนทิ้งน้ำพร้อมกับแผ่นป้ายทะเบียนรถของผู้ตาย
ภายหลังก็ไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจเรียกตรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก่อนจะถูกยึดรถและบัตรประชาชนกระทั่งตำรวจเชื่อมโยงคดี
แล้วก็จับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้นะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้ลูกชายลูกชายของลุงหน่องก็คือนายวรินทรอมรสุขสรรค์
มาสังเกตการณ์การแถลงข่าว เมื่อวานลูกชายเอาเสื้อของลุงหน่องมาด้วยคุณ
เปื้อนเลือดด้วยนะเสื้อที่เต็มไปด้วยคราบเลือดเลยเนี่ยนะครับ
เอามาด้วย เอามาเหมือนเอาพ่อมาดูความคืบหน้าคดี โอ้โห ค่ะ
แล้วก็พาพ่อเนี่ยไม่เห็นหน้าคนร้ายพาพ่อมาทวงความยุติธรรมนะครับ
และเมื่อวานนายวรินทรก็ได้มอบดอกไม้
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
และบอกว่าได้นำเสื้อและกางเกงเปื้อนเลือดของพ่อมาด้วย
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนนั้นคิดว่ากฎหมายน่าจะมีการลงโทษให้มากกว่านี้
เพราะดูจากการกระทำของผู้ก่อเหตุที่ใช้มีดแทงพ่อของเขาถึง ยี่สิบห้า แผลนะครับ
มองว่าเป็นเด็กเยาวชนทำเหรอครับมันคือมันมีความคิดที่แบบโหดเยี่ยม
ผมไม่รู้สึกอึดอัดมากเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานแน่นอน
ผมก็ไปเห็นการทำงานของเขามาได้เข้าไปดูได้เข้าไปสัมผัส
รู้สึกว่าเขาเต็มที่กับเรามากใช่เต็มที่กับเราจริงเขาทุ่มเท
เขาก็บอกว่านี่แหละ รู้สึกว่าทำไมเด็กถึงโหดเยี่ยมอมหิตขนาดนี้นะครับ
หลังการแถลงข่าวตำรวจได้แจ้งข้อหาทั้งสองคนร่วมกันฆ่าร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับซึ่งเมื่อวานจริงแล้วเนี่ย
ตัวลูกชายของลุงหน่องแล้วก็โอ้โหเพื่อนวินจักรยานยนต์ของลุงหน่องเนี่ย
มาที่โรงพักกันเต็มเลยนะครับเพื่อว่าอะไรรู้ไหมคุณ
จะรอว่าตำรวจจะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพหรือเปล่า
หรือนำตัวออกมาแถลงหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดตำรวจไม่ได้นำออกมานะ
เพราะว่าทั้งสองผู้ต้องหาก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็กลัวเรื่องของการจะถูกรุมประชาธรรมด้วย
เพราะเพื่อนวินของลุงหน่องมากันเต็มสพเลยนะฮะ
คือมันก็กระทบต่อจิตใจของคนทำงานด้วย
แล้วก็สะท้อนนะว่าทำไมเยาวชนอายุเท่านี้ก่อเหตุได้ขนาดนี้
ทีนี้ในโลกโซเชียลเขาก็มีวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะคะ
บอกว่าถ้าเกิดเด็กสิบห้าสิบหกความคิดแบบนี้
ฆ่าคนได้ขนาดนี้อยากให้ได้รับโทษเนี่ย